ไปดูวงการมวยกันบ้างนะครับ ทางสภามวยโลกก็ยืนยันยืนยันว่าจะให้ทางเจ้าแหลมศรีสะเกษนะครับ ขึ้นทวงแชมป์ในบัลลังก์จ่าฝูงครับ
โดยคู่นี้คาดว่าจะขึ้นชกอยู่ในปลายเดือนมกราคมปีหน้านะครับ
นอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังการันตีให้แชมป์แฟนชายของฮวน
ฟาซิโกเอสตาด้านะครับยอดมวยชาวเม็กซิกัน
จะควบคู่กับตำแหน่งซุปเปอร์แชมป์ของสมาคมมวยโลก
นิการากัวโรมันกอนซาเลสนะครับที่ปัจจุบัน
ก็จะถือว่าเป็นการพบกันภาคที่สามนั่นเองนะครับ
แล้วก็ผู้ชนะของคู่นี้จะไปชกป้องกันแชมป์
ร่วมสองสถาบันกับผู้ชนะระหว่างคู่ของเจ้าแหลม
กับคูเอลาสอีกครั้งนะครับ ขณะที่แชมป์โลกรุ่นเล็กสุดนะครับ
แชมป์โลกชาวไทยจะเปิดศึกสายเลือดป้องกันแชมป์โลกไฟล์บังคับ
กับยักษ์แคระนะครับวันเฮงมีนโยธินคู่ปรับเก่า
แล้วก็อดีตแชมป์เก่าซึ่งปัจจุบันมีดีกีรองอันดับหนึ่งเพื่อนร่วมชาตินะครับ
คาดว่าจะขึ้นชกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ
ศึกวอเล็กบอลสี่เศร้าก่อนที่จะเปิดฉากในศึกไทยแลนด์ลีกนะครับ
ที่ไม่มีชัชจุออนโมกศรีที่ไปเล่นหลีกประเทศตุรกีนะครับ

ที่นำโดยคาริน่าเคาเซอร์ไปสามต่อศูนย์เซตนะครับ

ที่นำโดยปลื้มจิตถิ่นขาวกับมาริกากันทอง
ก็เอาชนะทีมดาวรุ่งอย่างนครนนท์ไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับ
แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับ